ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเที่ยงไทยรัฐนะคะ
ในวันพุธกลางสัปดาห์พุธที่ สิบ เมษายน สองพัน
เที่ยงตรงแบบนี้ค่ะเปิดช่อง สามสิบสอง มา
เจอกันกับเราทั้งสองคนนะคะคุณทัศนัยแล้วก็ดิฉันอาริยา
พร้อมที่จะอัปเดตประเด็นข่าวสารให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันยามเที่ยงแบบนี้นะคะ
ทานข้าวไปด้วยก็รับชมข่าวไปด้วยข้าวเที่ยงอร่อยแน่นอน
คุณผู้ชมตอนนี้หลายท่านเริ่มหยุดงานแล้ว
แล้วก็เริ่มเดินทางออกต่างจังหวัดกันบ้างแล้ว
ใช่คือบางคนเขาบอกว่าเขาไม่อยากรถติด
จะไปเดินทางวันที่สิบสองเลยอย่างนี้รถจะติด

ตามหัวลำโพงตามสถานีขนส่งเริ่มมีคนเดินทางกันแล้ว
คุณผู้ชมรับชมเราอยู่เตรียมพร้อมอย่างไร
กับการเดินทางสงกรานนี้ก็ส่งมาบอกกันหน่อยนะฮะ

ถูกต้องหรือว่าบางคนบอกว่าไม่ได้อยู่หน้าจอ
แต่เปิดแอปพลิเคชันมายไทยรัฐดูดูเราสดแบบนี้
แล้วก็กำลังเดินทางอยู่ก็ส่งรายงานมาได้นะคะ
ว่าพื้นที่ไหนการจราจรเริ่มเป็นยังไง
รวมถึงเรื่องของสภาพอากาศยังคงส่งมาบอกเราได้เหมือนเดิม
เพราะว่ากลางวันแบบนี้แหมเดือนเมษายนมันร้อนเหลือเกิน
นะฮะก็ส่งมาอัปเดตกันทุกเรื่องราว
รวมทั้งความคิดเห็นในการนำเสนอข่าวว่าเป็นอย่างไร
ถึงแม้เราจะกำลังถึงสงกรานแต่ว่าแน่นอน

คือก็ต้องรอคุณไปรออีกทีหนึ่งกรกตประกาศผล
คือเก้าพฤษภาไง แต่คนเขาก็อยากรู้ไง
นะรัฐบาลก็ยังจัดตั้งไม่ได้ยังไม่มีความชัดเจนเลือกตั้งมา
ก็ยังไม่รู้ว่าใครจะเป็นฝ่ายในการจัดตั้งรัฐบาล
ตั้งไปแล้วจะอยู่ครบเทอมสี่ปีหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน

มองไกลสิเพราะว่าเราอยากเห็นอนาคตของประเทศไทย
รวมทั้งนักลงทุนเองเขาก็อยากเห็นเหมือนกันว่า
หลังจากนี้เนี่ยการลงทุนของประเทศไทยจะเป็นอย่างไร
เขาเชื่อมั่นเรามากน้อยแค่ไหนกับเรื่องของการเมือง
ติดตามพร้อมกันครับกับคุณสุภาพคลี่ขจาย

การเลือกตั้งผ่านไปแล้วสิบห้าวัน
ก็อย่างที่คุณทัศนัยโปรยไปเมื่อสักครู่
ว่ามาจนถึงวันนี้ มีแต่เรื่องอึมครึมครับ
ทั้งเรื่องการนับผลคะแนนการเลือกตั้ง
และมองไกลไปถึงเรื่องการตั้งรัฐบาล
ผมไปร่วมอภิปรายหลายเวที

ไปเจอที่คนที่อยู่ในฝากฝั่งธุรกิจ
เขาฝากความไปถึงคนที่อยู่ฝากฝั่งการเมือง
ว่าในสถานการณ์อย่างนี้
อย่าซ้ำเติมสถานการณ์ครับ
เพราะระหว่างนี้ระยะที่ผ่านมา

ระหว่างการเมืองกับธุรกิจ
มันแยกกันไม่ออกแล้วครับ
มันมีผลกระทบทั้งเชิงบวกและเชิงลบแน่นอน

ฉะนั้นถ้าการเมืองเอาสนุกเอามัน
แล้วก็ไม่คำนึงถึงภาคธุรกิจ
ภาคธุรกิจเขาบอกว่ามีปัญหาแน่

มหาวิทยาลัยหอการค้าวันกีฬาศรี
ทำเศรษฐกิจปีนี้โตกว่า
คนออกมาพูดเรื่องนี้คือดรธนวัฒน์พลวิชัย
เป็นผู้อำนวยการศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจ
ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
อาจารย์ธนวัฒน์สรุปว่า นักลงทุนต่างประเทศ
ตอนนี้เขาชะลอการลงทุน โดยเฉพาะการลงทุน
ในตลาดหุ้น แล้วเขาก็ขายออก
นักลงทุน ก็จะเจอปัญหาตามมา
อีกทั้งนักท่องเที่ยวหลายประเทศตอนนี้
เขาก็ชะลอการท่องเที่ยวไทยเอาไว้ก่อน

ส่วน อีกคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับตลาดหลักทรัพย์
คุณภัยบูลนรินทรางกูล
คนนี้เขาเป็นประธานกรรมการสมาคมธุรกิจตลาดหุ้นไทย
คุณภัยบูลบอกว่าความเชื่อมั่นนักลงทุน
จะกลับมาดีขึ้นก็ต่อเมื่อ
รัฐบาลใหม่คอรบใหม่
สร้างความมั่นใจให้กับฝากฝั่งธุรกิจ
ถามว่าสิ่งที่นักธุรกิจคาดหวัง
และจะกลับมาสร้างความมั่นใจคืออะไรครับ
คือรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ
มีความมั่นคง ที่จะเดินหน้าแก้ปัญหาได้
โดยไม่ละลาละลังไม่พวักพวงกับเกมการเมืองที่เกิดขึ้น
แต่ว่าบรรยากาศทางการเมือง มาจนถึงวันนี้
ท่านดูบรรยากาศที่สะท้อนผ่านหัวข่าวสิครับ

ร้องผู้ตรวจส่งสารให้ตัดสินเลือกตั้งเป็นโมคะ
อีกหัวข่าวหนึ่งบอกว่าศรีสุวรรณ
ศรีสุวรรณจัญญายื่นปปชให้ฟันเจ็ดกกต.
อีกหัวข่าวหนึ่งบอกว่าเรืองไกร
ร้องผู้ตรวจจะส่งสารปมเลือกตั้ง
แล้วในขณะเดียวกันวันสองวันที่ผ่านมานี้
มีคนในฝากฝั่งการเมืองออกมาฟันทงว่า
สุดท้ายขึ้นมาการเลือกตั้งคราวนี้จะเดินไปสู่จุดของการเป็นโมคะ
พูดกันถึงขนาดนั้น พูดกันถึงขนาดนั้น
ฉะนั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไปก็คือว่า
สถานการณ์มันจะเป็นยังไงแน่ เอาเรื่องผลจากการเลือกตั้งก่อน
บรรยากาศที่เกิดขึ้นในขณะนี้อึมครึมครับ
ถ้ามองในแง่ดีก็บอกว่า มันคงจะผ่านไปได้
การให้ใบเหลืองใบแดงที่จะประกาศขึ้นมาเป็นที่ยอมรับ

การประกาศผลคะแนนโดยเฉพาะคะแนนบัญชีรายชื่อ
การคิดสูตรที่จะว่าพักไหนใครได้คะแนนเท่าไหร่
แล้วจะมีสอสอบัญชีรายชื่อเท่าไหร่
หวังว่าจะเป็นที่ยอมรับ
ถ้ายอมรับกันอย่างนั้นได้ เรื่องจากกกตไม่มีปัญหา
แต่ถ้ามองในแง่ที่ของคนที่เขาหวั่นวิตก

ถ้าไม่มีการยอมรับ แล้วมีการประท้วง
แล้วก็จะเกิดความโกลหน
แล้วในที่สุดถ้าสมมุติว่าสารตัดสิน
ให้การเลือกตั้งเป็นโมคะ

มันจะมีอะไรหลายอย่างตามมา
แล้วมันจะเกิดความวุ่นวายอีกรอบนึง
อันนี้แหละที่นักธุรกิจเขาห่วง

เรื่องการประกาศผลเลือกตั้ง
เรื่องการให้ใบเหลืองใบแดงเป็นที่ยอมรับ
เรื่องการประกาศคิดสูตรบัญชีรายชื่อ

เอาสมมุติว่าผ่านตรงนั้นมาได้

ตัวเลขสมการที่มองเห็นก็คือ
ฝั่งไหนจัดตั้งรัฐบาลได้
ก็กลายเป็นรัฐบาลที่เสียงปริ่มน้ำทั้งนั้น
รัฐบาลที่เสียงปริ่มน้ำอย่างนี้ในอดีต
มัวแต่แก้ปัญหาในสภาอย่างเดียว

จะเดินหน้าทำอะไรก็พวักพวง
เพราะในสภาเสียงปริ่มน้ำ
เขาเรียกว่ารัฐบาลไม่มีความมั่นคงไม่แข็งแรง
ที่ผ่านมาถ้าเจอปัญหาอย่างนี้มันก็จะนำไปสู่
ลาออกตั้งรัฐบาลใหม่
คนเดิมนั่นแหละอาจจะกลับมาเป็นนายก
แต่ อาจจะจัดสูตรผสมรัฐบาลใหม่
หรือไม่ถ้าเอาไม่อยู่จริงที่ผ่านมา
ก็นำไปสู่การ ยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่กันอีกรอบนึง
ฉะนั้นถ้าทางออกเป็นอย่างนี้
นักธุรกิจเขาก็ห่วงว่า
กว่าจะถึงจุดนั้นเนี่ย
มันก็จะมีความสั่นคลอนง่อนแง่น

มันจะมีผลกระทบต่อการลงทุน
ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้

กรกต ต้อง แสดงความชัดเจนตรงไปตรงมาให้มากที่สุด

ตจะต้องบริหารความน่าเชื่อถือให้ได้
เพราะตอนนี้หลายฝ่ายกังวล
กับความตรงไปตรงมาของกรกต.
กรกตต้องแจกแจงชี้แจง
ให้ละเอียดให้รอบครอบให้เร็ว

ตั้งหลักแจกแจงให้ได้ว่าเขาสงสัยตรงไหน

เรียกว่าต้องบริหารความเชื่อมั่น
การบริหารความเชื่อมั่นเนี่ย
แจกแจงอธิบายแล้วต้องเร็ว
และต้องคำนึงว่า พูดไปแล้วคนเชื่อหรือไม่เชื่อ
ถ้าบริหารความน่าเชื่อถือไม่ได้
ไม่เกิดความเชื่อมั่นยุ่งเลยครับ
โดยเฉพาะสูตรการคิด ตัวเลขบัญชีรายชื่อ
มีสูตรเดียว แต่ว่า ในการปัดเศษความเห็น ของพรรคการเมือง
กับสิ่งที่กรกตบอกออกมาไม่ตรงกัน
คนภาคการเมืองซีกหนึ่งบอกว่า
สอสอที่มีบัญชีรายชื่อ ควรจะมีแค่สิบสี่พรรคเท่านั้น
แต่ว่าสูตรที่กรกต บอกออกมาเนี่ยปัดเศษกันยังไงไม่รู้

จะมีพักที่ ที่ได้คะแนน ที่ได้มีสอสอหนึ่งที่นั่งถือที่นั่งเนี่ย
เพิ่มขึ้นมาอีกสิบสองพัก รวมเป็นยี่สิบหกพักที่มีสสในสภา
ไอ้สิบเอ็ด สิบสองพักที่เพิ่มขึ้นมานี่แหละคือความแคลงใจ
เพราะมีคนบอกว่าถ้าเพิ่มขึ้นมาสิบเอ็ดหรือสิบสองคนที่ได้สอสอหนึ่งคน
จากพรรคเล็กๆเนี่ย ก็จะไปอยู่ทางฝั่งพรรคพลังประชารัฐ
จะลดคะแนนทางฝั่งของพรรคเพื่อไทยลงไปเขาแคลงใจกันตรงนี้ครับ
ฉะนั้นสูตรเรื่องการคิดบัญชีรายชื่อต้องเอาให้แน่ ที่อาจารย์สมชัยบอกเมื่อวานว่า
ยืนยันว่า เจ็ดหมื่นกว่าคะแนนถึงจะได้สสบัญชีรายชื่อหนึ่งคน ไม่ใช่ปัดเศษลงมา
จนกระทั่ง พักที่ได้สสหมื่นกว่าที่ได้คะแนนหมื่นกว่าหรือไม่ถึงหมื่นก็จะมีสสหนึ่งคนด้วย
ถ้าปัดเศษกันแบบนั้น มีคนส่งฟ้องศาลรัฐธรรมนูญแล้วยืดเยื้อแน่
ฉะนั้นวันนี้สรุปว่า กกต ต้องบริหารความน่าเชื่อถือของประชาชนให้ได้
ไม่งั้นไม่จบแล้วมันจะลามไปถึงเศรษฐกิจ
อย่างที่ฝากฝั่งธุรกิจเขาเป็นห่วงครับ

ค่ะนี่แหละต้องบริหารความน่าเชื่อถือให้ได้

ยังทันฮะต้องต้องสร้างความน่าเชื่อถือ
แต่ว่าตอนนี้ดูแล้วเนี่ยกรกตเวลาจะอธิบายอะไรก็ช้า
อันนี้เพราะโครงสร้างต้องหาข้อมูล
สอง กรกต ไปไปมามากรกตบอกว่าจะฟ้องกลับด้วย

นั่นสิครับขอบคุณคุณสุภาพด้วย
อย่างที่บอกไปว่าอย่าเพิ่งฟ้องเลยครับ
ชี้แจงก่อนให้คนเชื่อมั่นก่อน
ก็เดี๋ยวรอนะคะเก้าพฤษภาคมหลังสงกรานต์หลังพระราชพิธีที่สำคัญด้วยนะคะ